ตามดิฉันมาที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เขาก็มีสิ่งลึกลับที่ลอยมาเหมือนกัน
ชาวบ้านเขาเชื่อว่าที่ลอยมาแบบนี้ได้ที่พบแบบนี้ได้เนี่ย

แล้วพอเจอปุ๊บนะมีสิ่งปฏิหารเกิดขึ้นอีกคุณผู้ชม
ไปดูดีกว่าว่าชาวบ้านเขาเจออะไร
ไปค่ะนั่งรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปเลยค่ะ
ไปที่นี่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
แล้วก็ช่วยกันยกลงมา

สามแรงนะสุภาพสตรียุคนี้เขาสตรองเห็นไหม
เขายกหายหินโบราณนี้

ใช่แล้วค่ะแล้วไม่ใช่เป็นหายที่เพิ่งสร้างด้วยนะ
เป็นหายโบราณที่ชาวบ้านเนี่ยเขาไปเจอที่บริเวณลำห้วยสาย
ความสูงในเจ็ดสิบเซนติเมตรเส้นรอบวงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสามเซนติเมตร
ก้นหายเนี่ยนะกว้างเจ็ดสิบสองเซน

ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าหายนี้นะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่

เราก็เลยไปถามผู้พบหายแห่งนี้นะคะ
ก็คือนายธนาวันโพธินามบอกว่าตอนที่พี่ธนาวันเนี่ย
ไปพบหายหินนี้ก็คือตอนที่ออกไปสำรวจความเสียหายจากน้ำท่วม
ในตอนที่ไปสำรวจนี่นะก็ไปพบกับหายนี่แหละ
ฝังอยู่ฝั่งลำห้วยก็เลยเดินไปดู
ปรากฏว่าสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติกับหายนี้
นั่นก็คือภายในหายนี้นะ ไม่มีน้ำท่วมขังเลยแม้สักจุดเดียว

จริงแม้ว่าพื้นที่โดยรอบเนี่ยจะน้ำท่วมกันขนาดไหนก็ตาม

แต่มันก็ควรจะมีบ้างไงสักหยดนึงหรือมีความชื้นอะไรหน่อย
แต่พี่เขาบอกว่าฝนก็ตกต่อกันหลายวันน้ำก็ท่วมแต่มันไม่มี

จากนั้นก็เลยยกหายนี้ขึ้นมานะคะ

แต่ปรากฏว่าตอนที่ไปพบแล้วจะเอายกกลับยกมาไม่ได้
เหมือนกรณีพระพิคเนธเลย
ก็เลยลองอธิษฐานดูบอกว่าขอให้ยกขึ้น
ถ้าหากยกขึ้นเนี่ยจะเอาไปเก็บรักษาไว้ที่วัดสุนทรธรรมาราม
สิ้นสุดคำอธิษฐานก็ยกขึ้นมาได้จริงค่ะ
ก็เอาเรื่องนี้ไปบอกชาวบ้านแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
จากนั้นมาก็กลายเป็นหายสีขาวแบบนี้

เอาขึ้นมาแล้วกลายเป็นสีขาวเลยเหรอครับคุณชิสา
น้ำมือมนุษย์นี่แหละค่ะคุณ
เพราะความเชื่อความศรัทธานี่แหละจึงทำให้หายนี้เปลี่ยนสีจากสีดินสีน้ำตาลเนี่ยเป็นสีขาว
ทูบเทียนดอกไม้จัดเครื่องบูชามาเต็มก็ว่าไม่ได้สิ
เพราะว่ามันก็ไม่รู้ที่มาของหายนี้เหมือนกัน
แต่ความเชื่อเขาคือว่าเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ไง

แล้วก็ต้องรอดูรอดูว่า
หลังวันที่สิบหกจะเกิดอะไรขึ้น
หายนี่อาจจะขาวกว่านี้
อันนี้จะขาวแล้วก็จะมีผ้ามีสี
แล้วก็จะมีพวงมาลัยมีหลายอย่างน้ำดงน้ำแดงแล้วก็มีแตรวงด้วยนะบางที
อ๋อเหรอถ้าหากว่าหายนี้นำโชคมาให้
แต่ที่แน่นะหายแห่งนี้หายตัวนี้
เขาจะเก็บเอาไว้ให้ประชาชนแล้วก็เด็กรุ่นหลัง
ได้ศึกษาต่อไปว่าเออมันผลิตมาในยุคไหน
ทำมาจากวัสดุอะไรหลวดลายเป็นยังไงก็เป็นในเรื่องราวของศิลปะไป
แต่ยังไงซะบอกกันไว้ก่อนต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
เรื่องราวของความเชื่อแบบนี้ แต่ใหญ่มากเลยนะเป็นหายขนาดใหญ่
ปกติเรานึกถึงหายเราก็จะนึกถึงหายขนาดเล็กแบบนี้
คือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะนำเงินนำอะไรต่างที่มีค่าใส่ในหายแล้วก็ฝังดิน